เมื่อวานนี้เราเล่าไปว่ามีคนยิงกันตาย
สาเหตุมาจากเรื่องของสวนมังคุด

เขาว่าจ้างให้นายอนุพงศ์ดูแลสวน
นายอนุพงศ์คนนี้ก็ดูแลสวนมานาน

ให้เหมาหมื่นนึงก็เข้าไปเก็บมังคุดได้เลย

ช่วงเย็นเมื่อวานนี้บุกไปหา
นายประวิทย์ถือมีดไปด้วย

บุกไปแล้วก็ถามเรื่องของการไปเหมาสวน

ตำรวจสพเมืองนครศรีธรรมราช

สุขช่วงอายุสี่สิบสองปี

ก็นำตัวไปทำแผนประกอบคำรับสารภาพ

เอาปืนยิงนายอนุพงศ์กราพงศ์หรือนุ

เสียชีวิตอยู่ข้างคอกวัวชน

อำเภอเมืองจังหวัดนครศรีธรรมราชค่ะ

ไม่พอใจเรื่องของการไปเหมาสวนมังคุด
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้ค่ะ
นายอนุพงศ์ผู้เสียชีวิตอายุสามสิบเจ็ดปีเนี่ยนะคะ
ถือมีดพระบุกไปหานายประวิทธิ

ซึ่งก็อยู่ใกล้กับคอกวัวชน
ไปถามเรื่องของการไปเหมา

ที่ตัวนายอนุพงศ์เคยดูแลอยู่

ก็จ่ายเงินเจ้าของสวนไปแล้วหมื่นนึง
นายอนุพงศ์ไม่พอใจก็เลยทะเลาะกัน
นายอนุพงศ์เอามีดพระไล่ฟันนายประวิทธิ์
นายประวิทย์บาดเจ็บที่แขนแล้วก็ที่ลำตัว
นายประวิทย์ก็เลยเอาปืนค่ะเก้ามิลลิเมตร
อยู่ในตู้นะคว้าปืนออกมา
ยิงสวนไปที่ชายโครงขวาของนายอนุพงศ์

แต่นายอนุพงศ์ยังไม่ยอมหยุด
ก็ถือมีดเนี่ยวิ่งไล่ฟันนายประวิทย์อีก
นายประวิทย์ก็เลยตัดสินใจยิงสวนออกไปอีกสองนัด
สุดท้ายนายอนุพงศ์ล้มลงเสียชีวิตข้างคอกวัวชน
หลังก่อเหตุนายประวิทย์หนีไปนะคะ
โยนปืนทิ้งลงคลอง
แล้วก็ติดต่อขอเข้ามอบตัวกับตำรวจเมื่อคืนที่ผ่านมาค่ะ
อันนี้ก็เป็นข้อมูลตามคำให้การของนายประวิทย์คนก่อเหตุนะคะ
นายประวิทย์ก็เลยยืนยันว่าเขาป้องกันตัว
เป็นการยิงสวนเพื่อป้องกันตัว
เพราะถ้าไม่ยิงตัวเองอาจจะเป็นฝ่ายถูกทำร้ายจนเสียชีวิตก็ได้
นายประวิทย์ยืนยันว่าที่ผ่านมาไม่เคยมีเรื่องโกรธแค้นอะไรกันมาก่อน
แต่ว่านายอนุพงศ์ไม่พอใจที่ไปเหมาสวนมังคุดที่ตัวเองดูแลอยู่
ทั้งทั้งที่นายอนุพงศ์เองก็ไม่ใช่เจ้าของสวนครับ
ตำรวจก็คุมตัวนายประวิทย์นะคะไปชี้จุดค่ะ
จุดที่โยนอาวุธปืนที่ก่อเหตุทิ้งในคลองบ้านตาน
พื้นที่ตำบลกำแพงเซาอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุไปสามกิโลนะคะ
ไปชี้จุดตรงนี้ แต่หาปืนไม่เจอนะคะ โอ้โห
กิโล ยังหาไม่เจอคาดว่าอาจจะมีคนเก็บไปแล้ว
ซึ่งก็ต้องนำตัวนายอนุพงศ์ไปดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ก็ต้องไปดูกันตามพยานหลักฐานแหละว่าป้องกันตัวจริงหรือเปล่า
คืออาวุธที่ใช้ก่อเหตุเนี่ยอันนี้มันเป็นหลักฐาน
ที่เวลาไปถึงชั้นศาลเนี่ยจะสำคัญมากใช่ไหม

แต่ว่าทางญาติหรือว่าเจ้าของสวนเขาก็ ยอมรับอะ
ว่านายอนุพงศ์ผู้ตายเนี่ยเขาก็ทำหน้าที่ดูแลสวนมังคุด
เลยว่าเป็นสวนของเขาใครจะมาเก็บมาอะไรนี่เจ้าของเก็บเองยังแทบไม่ได้

ตัดสินใจเอาเหมาเอาไปเลยแล้วก็เกิดเรื่องขึ้นนะคะ